คุณผู้ชมคะเพื่อเห็นภาพรวมของสถานการณ์การเมืองและความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะคะ
มาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มอื่นหน่อย
มีกลุ่มเยาวชนช่วยชาติปกป้องสถาบันนะคะ
ตัวแทนของกลุ่มได้มีการออกแถลงการมานะคะ
นายคดโยธีเฉียบแหลมค่ะบอกว่าตัวเองนั้นเป็นตัวแทน
ของกลุ่มเยาวชนช่วยชาติปกป้องสถาบันนะคะ
ออกมาอ่านแถลงการและประกาศจุดยืนที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ก็มาเพียงคนเดียวนะคะบอกว่านี่เป็นอุดมการของกลุ่ม
มีอยู่ห้าข้อด้วยกันก็คือหนึ่งให้ความรู้ตามสถานศึกษาอธิบายความจริง
โดยให้เด็กมีอิสระมากที่สุดซึ่งจะใช้การถามตอบและใช้เหตุผล
ควรดำเนินคดีผู้ที่หมิ่นสถาบันตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองข้อสามก็
ไม่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะผู้ต้องการแก้ไขไม่หวังดี
ต้องการให้พระมหากษัตริย์เทียบคู่ประชาชนและหากแก้ไขจะทำให้นักการเมืองได้ประโยชน์
ดังนั้นรัฐธรรมนุนฉบับนี้ต้องอยู่ต่อไป
ข้อเรียกร้องแถลงการในข้อที่สี่เนี่ยนะคะก็บอกว่าเยาวชนช่วยชาติ
ขอปกป้องสถาบัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จนชีวิตจะหาไม่
และไม่ให้ใครมาทำลายสถาบันค่ะและจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนะคะ
เพราะว่าทางกลุ่มจะรักษาให้นานเท่านานเพราะคนต่างชาติมองวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ดี

นี้ครับไม่มีข้อติด ที่ว่าต้องออกออกทำไมครับ เขาโกงใคร
เขามีอะไรที่ไม่ดีครับ เราก็เห็นนะครับ บอกว่าประเทศไม่ยั่งยืน
แต่ทุกวันนี้ครับรถไฟฟ้าใต้ดินครับ เศรษฐกิจไทย ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อย นะครับ
มีหลายโครงการคนละครึ่งครับ มีหลายโครงการที่ทำให้ประเทศไทยดีขึ้น
ก็บอกว่ายืนยันว่าอยากจะมีการดีเบตกับทางสสพักเก้าไกล
ที่ออกมาปกป้องมวลชนกลุ่มราษฎรหกสามที่มีการพูดจาจาบจ้วงสถาบัน
แล้วก็มีการออกมาเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะบอกว่าก็อยากจะมีการดีเบต
ได้ให้เข้าใจมุมมองของทางฝั่งนี้ด้วย
วันนี้ก็มาคนเดียวเลยนะฮะ ค่ะคนเดียวค่ะ
ทุกผู้ชมครับมีพยาบาลอาสาคนหนึ่งที่เขามาทำหน้าที่ดูแลผู้ที่เจ็บป่วยระหว่างการชุมนุมในช่วงเวลานี้นะครับ
เขาก็โพสต์นะบอกว่างงนะฮะเพราะว่าถูกหมายเรียกจากสพประตูน้ำจุลาลงกร
ข้อหาผิดพรกฉุกเฉินจากการใช้เครื่องขยายเสียงประชาสัมพันธ์หน่วยพยาบาล
โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่นะฮะเจ้าของโพสต์คือ ณัฐธิดามีวังปลานะครับ
หรือว่าแหวนนะครับโดยระบุว่าในนามผู้ก่อตั้งหน่วยปฐมพยาบาลอาสาภาคสนาม
ขออนุญาตใช้พื้นที่โซเชียลแถลงข้อเท็จจริง แล้วเขาก็แถลงอยู่ สี่ห้า ข้อนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือบอกว่าหมายเรียกนี้เรียกว่าหมายเรียกผู้ต้องหาครั้งที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นหมายเรียกบุคคลที่ไม่เกี่ยวกับหน่วยแพทย์พยาบาลอาสาใดๆทั้งสิ้น
แต่ถูกเรียกในขณะปฏิบัติหน้าที่ ในวันเวลานั้นในขณะปฏิบัติหน้าที่อาสาพยาบาลดูแลประชาชน
หมายถูกออกยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกสาม สถานที่ที่ออกหมายคือสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ด้วยเหตุผล ที่หาว่าร่วมกันจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเพื่อการชุมนุมใดๆโดยไม่จัดให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมปฏิบัติ
แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามชุมนุมหรือจัดการชุมนุมระหว่างมีคำสั่งห้ามชุมนุม
ร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่
แหวนบอกว่าแหวนเป็นในนามหน่วยพยาบาลอาสาภาคสนามจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านงานอาสาพยาบาลแก่ประชาชน
การลงพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม เนี่ย วินรถตู้ใต้สะพานตรงข้ามหน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตถูกร้องขอกำลังให้ไปช่วยดูแลมวลชนเป็นการภายใน
หากมีผู้บาดเจ็บจะเป็นผู้ประสานนำส่งผู้ป่วยออกนอกพื้นที่ให้
ข้อห้าหมายเรียกผู้ต้องหานี้เป็นหมายเรียกเฉพาะบุคคล
เกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์ใด
ไม่เกี่ยวกับหน่วยอาสาหรือหน่วยพยาบาลอาสาใดทั้งสิ้น
แต่หมายเรียกนี้ถูกออกในขณะที่วันเวลานั้น
แหวนปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่แห่งนั้นที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็ยังมีรูปประกอบให้เห็นนะครับบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาสา
จัญญบันไม่มีสิทธิ์เลือกปฏิบัติ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบหรือประชาชน
หากเห็นใครเจ็บป่วยบาดเจ็บก็ต้องประถมพยาบาล
และรักษาโดยทันทีไม่มีสิทธิ์เลือกปฏิบัติทั้งสิ้น
เป็นจัญญบันของแพทย์พยาบาลและหน่วยปฐมพยาบาลอาสา
ค่ะเธอก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมเธอถึงถูก
หมายเรียกเกี่ยวกับผิดพรกฉุกเฉินเรื่องการไปร่วมชุมนุม